วันนี้ช่วงสายที่ผ่านมาเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยที่สนามบินจังหวัดลำปาง
เพราะว่าเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ค่ะเกิดเหตุล้อยางแตกนะคะ
ก็ส่งผลทำให้เที่ยวบินนั้นล่าช้าออกไป แล้วก็ผู้โดยสารได้รับผลกระทบ หกสิบ คนค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้นะคะเกิดความวุ่นวายภายในท่าอากาศยานลำปาง
บรรทุกผู้โดยสารมาจำนวน หกสิบ คน ได้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
ไม่สามารถขึ้นบินได้ตามปกติคือในเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
นายเรืองยุทธนิตยานนท์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานจังหวัดลำปาง
บอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าล้อเครื่องบินด้านซ้ายล้อที่สอง
เกิดมีปัญหาเนื่องจากว่ายางแตกไม่สามารถที่จะทำให้ผู้โดยสาร
ขึ้นไปบนเครื่องได้แล้วก็ไม่สามารถนำเครื่องขึ้นได้นะคะ
สายการบินนกแอร์ที่ลำปางได้มีการแจ้งประสานให้ฝ่ายวิศวกรรม
ของสายการบินที่ประจำอยู่ที่ท่ากาศยานดอนเมืองกรุงเทพ
ให้ส่งช่างพร้อมกับอุปกรณ์แล้วก็ยางอะไหล่
เพื่อทำการซ่อมแซมให้แล้วเสร็จพร้อมกับมีการชี้แจงกับผู้โดยสาร
จนเกิดความเข้าใจแล้วก็ได้มีการจัดรถตู้สองคัน
ส่งผู้โดยสารบางส่วนที่ต้องการไปขึ้นเครื่องที่สนามบินจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนผู้โดยสารที่ต้องการยกเลิกการเดินทางก็สามารถคืนตัวได้ในราคาเต็ม
หลังจากที่ต้องจอดรอซ่อมนานกว่า ห้า ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะช่างซ่อมจากสนามบินดอนเมือง
ได้มาทำการเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็ส่งผลกระทบให้เที่ยวบินดังกล่าว